อะไรปิดโอ้ยเหมือนเป็นผ้าแสลนด์ปิดมาบังมิดชิดเลย
ดูเหมือนไม่มีอะไรลักษณะเหมือนมีผักมีอะไรมานะคะ
สงสัยจะขนผักหรือเปล่าแต่ตำรวจทางหลวงบอกมันแปลก
มันขับมาเร็วผิดปกติไม่เป็นไรก็เรียกตัวสักหน่อยก็แล้วกัน
แล้วเดี๋ยวลองไปดูว่าเจอผักหรือเจออะไรค่ะ

ไม่ใช่ผักด้วยนะนั่นคนใช่ไหม โอ้โห คนนั่นแหละค่ะ
แรงงานต่างด้าวค่ะอัดแน่นกันมาเต็มหลังรถเลยนะคะ
คือจังหวะพอดีพอดีที่ตำรวจทางหลวงเขาไปขับรถออกตรวจนะคะ
กระบะคันนี้แหละสีขาวแหม่ป้ายทะเบียนก็ไม่ติดมันก็น่าสงสัยละหนึ่ง
ผ้าใบคลุมมิดชิดเชียวแหมขับเร็วเชียว
ท้ายรถมีล้อไหล่ติดอยู่ด้านบนมีตะก้าใส่ผัก
โอ้โหอย่างนี้ต้องส่งสัญญาณให้จอดกันหน่อยละกัน
รอขอตรวจสอบบีบแต่ปีนปีนปีนแต่คนขับเร่งเครื่องนี้
สุดท้ายเขายอมจอดค่ะคนขับคือ

แม้มาทำท่าทางมีพิรุธไปอีกแน่นอนเจ้าหน้าที่บอก
เอาอย่างนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะ
ประเสริฐประเสริฐเปิดเลยดีกว่าว่ามันมีอะไร
ปรากฏโอ้โหเจ้าหน้าที่นี่อึ้งเลยค่ะอัดกันมาได้ยังไง
แรงงานสัญชาติเมียนมาสิบสามคนค่ะเบียดกันแน่นเลย
มีผู้ชายเก้าคนผู้หญิงสี่คนค่ะ
คนขับรับเลยค่ะบอกโอ้รับแรงงานทั้งหมดมาจากจังหวัดตาก

เอาจริงเนี่ยจะมีอีกคนนึงที่เขาคอยติดต่อด้วยตลอด
น่าจะเป็นคนมารับแรงงานหรือเปล่ายังไม่ทราบนะคะ
เพราะเขาอ้างว่าชื่อในเอ็มในเอ็มคนนี้
มีการโทรถามเป็นระยะระยะว่าอยู่ตรงไหนถึงไหนแล้ว
ตัวเขาเองได้ค่าจ้างหัวละ สองพัน บาท
ทำมาแล้วสองครั้งก่อนหน้าครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สาม
และที่สำคัญนะคุณคิง เคยโดนจับมาก่อนแล้ว ครับ อ้าว
เคยโดนจับในข้อหาร่วมกันนำพาและพาคนต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักร
แบบผิดกฎหมายไปแล้วค่ะที่พื้นที่สภ.วังเจ้าจังหวัดตากนั่นแหละ
มกราคมที่ผ่านมานี่เองไม่หลาบจำกลับมาทำอีก
สุดท้ายโดนจับอีกนะคะคนขับเนี่ย หลายคนเยอะมากเลยนะเนี่ยนั่งเบียดกันมา

ดีนะว่าไม่ได้กลายเป็นผักจริงเนี่ยเป็นคนอยู่ดีนั่งเบียดกันมาเผลอ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเกิดอันตรายขึ้นมาเนี่ยนอนป่วยกลายเป็นผักนิ่งอีกอันตรายอีกนะครับ

ขยับจากเรื่องราวของทะเลบางแสนที่ไปเจอปลา